ภาพรวมของการทดสอบก็น่าพอใจนะคะสนามไม่มีปัญหาเหลือเพียงแค่การปรับแก้ทางเข้าพิษในโค้งที่ สิบเอ็ด ให้สอดคล้องกับความเร็วของรถค่ะ
ก็มั่นใจนะคะว่าในช่วงแข่งขันจริงสนามก็จะมีความพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
ซึ่งก็เชื่อนะคะว่าในช่วงเดือนตุลาคมที่ใกล้แข่งขันจริงก็น่าจะได้รับความนิยมมากกว่านี้ค่ะ
ก็ตัว Facility ที่ที่เราได้รับคำชม
มากนะครับก็เป็นเรื่องของ พิษต่างที่มีระบบที่สมบูรณ์แบบนะครับ
ทำให้ทีมเนี่ยทำงานง่ายหลังจากที่เราเทสเสร็จเนี่ย
พร้อมที่จะรองรับการแข่งขันในเดือนตุลา
สนามที่ สิบห้า ของฤดูกาลนะคะ จะแข่งขันจริง ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ